ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ

แต่ปรากฏว่าเหมือนเขาคงเล่นสาดน้ำกันอยู่
ก็บอกว่าไม่สาดไม่สาดแต่โดนสาดน้ำ
กลายเป็นทะเลาะกันชกต่อยกันชุลมุนเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
นี่ค่ะชุนละมุนเลยค่ะ ทะเลาะกันในวัดนะคะ ดีคุง
วัดชัยพฤกษ์ที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรช่วงเย็นเมื่อวาน

เขาบอกว่าอ๋อคนที่ถูกทำร้ายในคลิปเป็นหลานชายเขา ครับ

แล้วก็มีเพื่อนของหลานอีกคนที่โดนทำร้าย
คือทั้งคู่เนี่ยไปงานบวชเพื่อนที่วัด
ระหว่างแห่นาคเข้าโบสถ์คู่กรณีเขาฉีดน้ำกันเล่นน้ำ
หลานบอกว่าไม่เอาไม่เล่นไม่สะอาดน้ำนะ
สักพักก็ทะเลาะกันสุดท้ายต่อยตีกัน
หลานชายบาดเจ็บที่หน้านิ้วมือหักนะคะ
ส่วนเพื่อนหลานชายบาดเจ็บเล็กน้อย
วันนี้ตัวนายชัดชัยก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
คือก่อนเกิดเหตุมีผู้หญิงคนนึง ฉีดน้ำใส่เขา

บาทกลัวกระเป๋าจะเปียกน้ำ
ก็เนี่ยค่ะพอบอกว่าไม่เล่นน้ำนะไม่สาดไม่ฉีดนะ

ฝั่งคู่กรณีมาหาเรื่องเลย

มืออะผมผมไม่ได้จี้ครับผมจะบอกไล่ออกไปบอกออกไปเลยออกไปพี่ออก
บอกออกไปเลยพี่ผมไม่เอาผมออกไปผมไม่คุยไงพี่
บอกว่าไม่คุยผมไม่ออกไป
เขาจะให้ผมออกไปแล้วหาว่าผมมีอย่างนี้ไม่ใช่ครับผมออกอย่างนี้
ไปไปผมไม่คุยใช่ประมาณนี้ครับ
คือเราไม่มีพกอาวุธอะไรนอกจากมีด ใช่มี

ใช่
ส่วนที่บ้านเจ้าภาพวันนี้จัดพิธีฉลองพระใหม่นะคะ
ชาวบ้านก็เลยนั่งวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน

สร้างความเสียหายให้กับรถของแขกที่เขาไปร่วมงานด้วยนะ
ผู้เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
คือจริงมันก็ฉีดน้ำเล่นกันจริงนั่นแหละ
แต่พอคู่กรณีไม่พอใจก็ขยับไปอีกฝั่งนึง
หลายทีพอดื่มน้ำไปกระแทะน้ำ
เอากระแทกน้ำแก้วน้ำทิ้งอะไรกันอีก

ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการสาดน้ำฉีดน้ำใส่กัน
ทีนี้ค่ะทางอีกฝั่งนึงเขาบอกว่า
ฝั่งคนเจ็บทำมือคล้ายกับเป็นรูปปืน

แต่ฝั่งคนเจ็บเมื่อกี้บอกว่าทำมือนี่แบบไม่ได้เรื่องปืนใช่ไหม

แต่ทางอีกฝั่งนึงเขาบอกว่าทำมือเหมือนแบบเหมือนส่งสัญญาณว่ามีปืนนะ
มันก็เลยยิ่งแบบยิ่งกระตุ้นอารมณ์โมโหกันทั้งสองฝ่ายไงคะ
อย่างนี้เลยพี่ ไปเจอกับผมข้างนอกได้ก็เห็นตอนที่เขาลงมาจากโบสถ์ถือมีด มีดพับอะค่ะพี่ แล้วก็เหมือนวิ่งใส่คนอะ ใช่วิ่งไล่แทงเลย มีวิ่งไล่แทงน้องผู้ชายคนนึง แต่น้องไม่โดนแทง ช่วงวนหลายรอบประมาณสองสามรอบได้อะพี่ น้องคนนั้นทำท่าเหมือนจะล้มรอบสุดท้าวิ่งไล่แทง มีคนโดนด้วย ยอะ
พอนับจากมานานหนูก็เห็นเขามารุมมาตุ้มกัน
ทีนี้ค่ะเรื่องมันก็เลยไม่ได้ตรงกันซะทีเดียว ทั้งสองฝ่ายนะคะครับ
ตำรวจสพเมืองกำแพงเพชรก็เลยบอกว่า

สอบปากคำพยานบุคคลในที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
หลังจากนี้ก็จะมีการพิจารณาแจ้งความดำเนินคดีกับทั้งสองฝ่าย
จะมีการดำเนินคดีกับทั้งสองฝ่ายเลยตำรวจบอก ครับ